เดี๋ยวเอามงมาให้คุณสุภาษาราใส่ด้วย

นางสงกรานพูดถึงนางสงกรานค่ะ
ปีนี้มีนามว่าทุงสะเทวี
เดี๋ยวมาฟังข้อมูลมาฟังเรื่องราว
การทำนายเกี่ยวกับเรื่องของนางสงกรานกันด้วยนะคะคุณผู้ชม

แหมคุณสุภาษาราถ้าคุณมวยผมอีกหน่อยนึงนะ

ฝ่ายโหนพรามกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
ก็มีการออกประกาศสงกรานปี สองพันห้าร้อย
ว่าปีกุลมนุษย์ผู้หญิงธาตุน้ำ

เป็นวันมหาสงกรานตรงกับวันอาทิตย์

เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีสามวินาทีนะคะ
นางสงกรานนามว่าทุงสะเทวีค่ะ
ทรงพาหุรัฐทัศน์ดอกทัพทิม
อาพรแก้วปัธมรากหรือว่าทัพทิม
ภักษาหารอุทุมพรก็คือผลมะเดือ
ส่วนพระหัดขวาเนี่ยนะคะที่เห็นเนี่ย
ทรงจักรพระหัดซ้ายอะค่ะทรงสัง ค่ะ
แล้วเสด็จนั่งมาเหนือหลังครุฑเป็นภาษณะ

เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีเนี่ย
เป็นเวลาที่เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น
แล้วก็ปีนี้วันจันทร์เป็นทงชัย
วันเสาร์เป็นอธิบดีวันอาทิตย์เป็นอุบาท
วันจันทร์เป็นโลกาวินาศโดย
อธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก ห้าร้อย ห่า ตกในโลกมนุษย์ ห้าสิบ ห่าตกในมหาสมุทร หนึ่งร้อย ห่าค่ะ
ตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยห้าสิบ ห่า ตกในเขาจักรวาล สองร้อย ห่า
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าเกณฑ์การวัดฝนหนึ่งหาเนี่ยมันวัดจากอะไร
คือสมัยก่อนเขาไม่มีมาตรวัดนะคะเขาจะใช้อุปกรณ์ในการวัดคือบาทพระ
เพราะว่ามันเท่ากันหมดดังนั้นฝนหนึ่งหาก็คือเท่ากับหนึ่งบาทพระนั่นเองนะคะ
นอกจากนั้นค่ะนาคให้น้ำสามตัวเนี่ยเกณฑ์ธัญหารได้เศษสอง
วิบัตินะคะข้าวกล้าในนาจะเกิดหนอนจากด้วงกับแมลง
พืชผลได้ผลดีครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่ง
ส่วนเกณฑ์น้ำฝนที่ตกมาปีนี้เนี่ยทำให้ดินแล้วก็น้ำงามพอดีนะคะ
เทศกาลสงกรานนอกจากจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยแล้วเนี่ย
วันนี้นะ สิบสาม เมษายน ก็ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุด้วย
ลูกหลานเดินทางกลับภูมิลำเนาเดินทางกลับบ้านเกิด
ก็จะไปรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่
แล้ววันพรุ่งนี้ค่ะสิบสี่เมษายนก็เป็นวันครอบครัว
วันที่ทุกคนจะได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
แล้วก็ สิบห้า เมษายนก็เป็นวันเถลิงศกใหม่นั่นเอง
คือทุกคนช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ค่ะ
ได้กลับไปหาญาติผู้ใหญ่ไปรดน้ำขอพร

แล้วเวลาไปหาญาติผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวท่านท่านให้พร
ก็จะได้เป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่
แล้วก็ใช้เวลาไปทะเลบ้างไปท่องเที่ยวนั่งทานข้าว
คุยกันกับครอบครัวเพราะ ว่าช่วงนี้เนี่ย ค่ะ
บริษัทงานต่างมันก็จะหยุด
ทุกคนเขาก็ไปทำงานกันก็จะมารวมตัวกัน

นี่แหละค่ะนั่งอยู่ริมชายหาด
กข้าวเหนียวกินส้มตำสนุกสนานนะคุณ

คิดถึงบ้าน ไม่ได้กลับค่ะ กลับไหมเนี่ยปีนี้
กลับสิ้นเดือนทำงานกันก่อนนะคะ